เอามาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์หน้าตลาดท่าดินแดงคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้ก็หนักเหมือนกันค่ะทะเลาะกันนะคะไม่ทราบว่าสาเหตุอะไรนะคะ
แต่ว่าใครมีอาวุธอะไรก็เอาออกมาต่อสู้กันค่ะ
ดูจากตรงนี้เนี่ยนะคะก็เรียกว่าซัดกันนัวเลยคุณผู้ชมค่ะ
ฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นแม่ค้าก็มีตะหลิวอีกฝ่ายหนึ่งมีไม้เบสบอลค่ะ
แต่คนที่อยู่แถวนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าไปแยกเข้าไปห้าม
เพราะไม่มีใครยอมใครจริงนะคะหน้าตลาด
ท่าดินแดงนะคะนี่คือเหตุการณ์เมื่อเช้าแล้วเนี่ยค่ะ
ดูคุณผู้ชมก็เลือดตกยางออกกันไปเลยนะคะ
มีคนบาดเจ็บทั้งหมดสี่คนค่ะ
ผู้สื่อข่าวไปคุยกับคุณนิพาพรซึ่งเป็นแม่ค้าร้านดอกไม้ค่ะ
เป็นแฟนของนายฐานวุฒิหนึ่งในคนเจ็บนะคะ
บอกว่าเปิดร้านที่นี่มาได้สองปีแล้ว
แล้วก็มีเรื่องกระทบกระทั่งกันมาตลอด
จนเมื่อวานนี้ค่ะแฟนของเธอออกไปสูบบุหรี่
แล้วถูกอีกฝ่ายนึงเนี่ยจุดไฟ
โดยพูดในธรรมนองว่าจุดไฟไล่สุนัข
เอ้าก็เลยมีปากเสียงเถียงกันนะคะ
จนเทศกิจตำรวจเนี่ยต้องมาต้องมาแยกต้องมาห้าม
แต่ต่างคนก็หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไป

พอเมื่อเช้ามาอีกค่ะเธอเนี่ยไปรับของ
แล้วต้องเดินผ่านร้านขายกล้วยของคู่อริ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยมีปัญหาทางสายตาก็มองไปทางฝั่งคู่กรณี
เพื่อที่จะกะระยะไม่ให้เดินชน
แต่ว่าลูกของอีกฝ่ายนึงเนี่ยมองหน้ากลับ
แล้วก็ถามบอกว่าอยากชนเหรออยากจะมีเรื่องกันเหรอ
ก็เลยทำให้มีปากเสียงกันไปมาเป็นอย่างนั้นนะคะประมาณสามนาทีค่ะ
เป็นอย่างนี้ดูเดือดคือถ้อยคำของแต่ละฝ่าย
มันก็แบบเหมือนกับวัดดุเดือดใส่กันนะคะ
แต่จังหวะนั้นเนี่ยแฟนของเธอเนี่ยมาพอดีนะคะ
ก็เลยเข้ามาร่วมผสมโรงค่ะ
พอแฟนเธอเข้ามามาต่อว่าอีกฝ่ายนึง

จบลงด้วยสภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
นี่แหละค่ะเลือดอาบหน้านะคะ
เธอเองเนี่ยบอกว่าพอแฟนได้รับบาดเจ็บอย่างนี้
ก็เตรียมจะแจ้งความและจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
จังหวะแฟนเราส่งของเสร็จแล้วกลับมาพอดี
เขาก็เห็นสามสี่คนมาลุม
คือจะให้เราออกไปจะให้เราไปต่อยไปเตะไปอะไร
คือทางฝั่งน้องที่เป็นธอมยั่วยุพี่

คลิปที่เห็นก็คือผู้หญิงสามสี่คนกับผู้ชายคนนึง
ทั้งตีทั้งเอาไม้เอาอะไรมาตี

เขาก็ต้องมีการสู้กลับ
อันนี้ก็ฝ่ายหนึ่งนะคะเราไปฟังอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะคะ
น้องสาวเจ้าของร้านกล้วยอ่าเขาก็บอกอย่างนี้ค่ะ
บอกว่าตอนแรกเนี่ยก็มีแต่ผู้หญิงทะเลาะกัน
อย่างที่เราได้ยินเขาก็เถียงกันไปเถียงกันมา
แล้วแฟนคู่กรณีเดินเข้ามาต่อว่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย

ญาติของเธอก็ไม่ยอมสู้กลับ
ผู้ชายคู่กรณีซึ่งเป็นผู้ชาย
ก็เลยใช้สนับมือทำร้ายร่างกายค่ะ
ซึ่งสาเหตุมันก็มาจากที่ต่างฝ่ายแขวะกันไปแขวะกันมา
แล้วก็มีปัญหากันมานานแล้วด้วยค่ะ

เพราะว่าฝ่ายเขาก็ได้รับบาดเจ็บถึงสามคนค่ะ

แต่นี่เขาคิดว่าชอบไปแฝงเขา

ชอบมาแฝงอะไรอย่างเงี้ยกลัวว่าเขาคิดไปเองอะไรเอง
ว่าทางนี้แปะอะไรที่แท้เปล่าเขาคุยกันอะไรกันไง

แล้วผัวเขาติดยาด้วยค่ะ
ติดยามีเรื่องติดยาเวลาบ้าขึ้นมาแล้วมันคุ้มข้าง
แล้วมันก็จะหาเรื่องกับคนนู้น
คนแถบนี้ไม่มีใครก็คุยกับร้านนี้หรอกค่ะ